แล้วก็อย่าลืมพาตัวเองไปมีสุขภาพใจที่ดีด้วย
ไปเที่ยวนะคะไปกันที่จังหวัดชนบุรีค่ะนอกจากทะเลมีให้เที่ยวแล้ว
กุ้งหอยปูปลามีให้ทานแล้วนะคะ ไปดูทุ่งดอกทานตะวันค่ะ
นี่ขอดูลายนิดเดียว คุณผู้ชมบอกขนมถ้วยตะไลที่กำแพงแสนก็อร่อยนะ

ใช่ อ่าภาพนี้เป็นภาพจาก เฟซบุ๊ก นะคะของคุณดวงตานันทานนท์ค่ะ
โพสต์ภาพทุ่งทานตะวันในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
บนเนื้อที่สิบไร่นายรุ่งโรจน์ทรงแสงธรรมนะคะบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อน
ปลูกต้นทานตะวันไว้ในพื้นที่ตัวเอง
ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเชิงเขา

หลังได้ปรึกษากับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี

ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาต้อนรับลองวีคเอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวมาชมเป็นจำนวนมากค่ะ
นายสุนทรตันติโภคากุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี
กล่าวว่าต้องการให้ตำบลหนองรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ
ทุ่งทานตะวันแห่งนี้ที่มีความสวยงาม
แล้วก็กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งติดเชิงเขาด้วย
ภาพด้านหลังก็จะสวยงามนะคะ

ห่างจากตัวอำเภอเมืองชนบุรีแปดกิโลเมตรเท่านั้น

เขาไม่ได้มีเฉพาะทุ่งนะเขาก็มีจุด ที่
ใช่ค่ะก็อยากให้นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด
พอไปชนบุรีให้แวะไปบ้างนะคะ
ที่อำเภอหนองรีนะคะ ไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวัน